จำป้าหยกได้ไหมป้าหยกวัยหกสิบสี่ปีเนี่ยฉายาป้าโยน
แกชอบโยนขยะลงบนหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
แกหายไปตั้งแต่ช่วงเมษาล่าสุดแกคัมแบ็คแกกลับมาอีกแล้ว
คราวนี้แสบกว่าเดิมรู้ไหมคะ
ถึงขั้นเอาสารพระภูมิมาวางที่กลางถนนไม่ให้ใครผ่าน
หน้าบ้านแกนี่นี่ล่าสุดคลิปกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะคะแกเดินไปหยิบอะไรอะ
ลักษณะเป็นขวดอะไรสักอย่างกระป๋องหรือว่าขวดที่ข้างเสาไฟฟ้า
แล้วก็ไปหยิบเศษอะไรสักอย่างในถังแล้วก็เอาไปวางที่พื้น
แกจะเอาอะไรมาขวาง คือจำได้ว่าแกเคยมีปัญหากับร้านข้างใช่ไหม

แต่คราวนี้เอาอีกแล้วอะพี่บุ๊คมี

แล้วก็ระบุแคปชั่นข้อความบอกว่า

แต่กลับมาพร้อมกับเศษแก้วเซรามิก

บอกว่าเดี๋ยวมาดูแต่ก็เงียบไม่มีใครมาดูแล
สำหรับพิกัดจุดเกิดเหตุ

ทางเข้าวัดไตรสามัคคีถนนสุขุมวิทย
ตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
ทีนี้คนโพสต์เนี่ยเป็นเจ้าของร้านสกินเสื้อใช่เลยดอม

ตอนนั้นตัวเจ้าของร้านสกรีนเสื้อเขามาเปิดร้าน
แล้วก็เห็นเศษแก้วเศษเซรามิกทิ้งอยู่ที่หน้าร้าน
พอไปถามป้ายกป้ายกปฏิเสธ

สกรีนเสื้อก็อยู่ใกล้กันแล้วจุดที่ทิ้งขยะก็เป็นจุดตรงนั้นแหละค่ะ
นี่เห็นไหมจุดทิ้งขยะ ครับ
นี่แหละค่ะ ทีนี้พอประโยคปฏิเสธ
เจ้าของร้านสกรีนเสื้อเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันมีทุกจุดนะ
เห็นชัดเลยว่าป้านั่นแหละเป็นคนทำจริงนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าที่แสบสุดคืออะไรรู้ไหม
ประโยคนำสารพระภูมิกระถางหินอ่อนมาวางอยู่บนถนนแล้วก็ทางเท้า
เพื่อไม่ต้องการให้รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านของประโยค
โอ้โหนี่สารพระภูมิสองชั้นเลยนะ
แล้วก็มีกระถางตรงนี้อีกนะ
คือย้อนกลับไป ตอนที่มีปัญหาทีแรกคือวางไว้บน ทางเท้า
ประโยคแกบอกว่ามันไม่มีที่ที่ให้ทิ้งขยะ

แต่เห็นว่าก็เอาถังขยะมาตั้งแล้วนี่

เพื่อไม่ให้คนผ่านหน้าบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะ

ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยหรือว่าใครเดินเยอะเนี่ย

แถมเอาอะไรล่ะเศษแก้วเศษเซรามิกมาโปรยแบบนี้
เนี่ย นะคะ ถังแตกอะไรแบบนี้
ทั้งที่เจ้าของร้านสกรีนเสื้อบอกว่าตรงนี้เป็นทางเท้า

ที่สำคัญคือตัวคนโพสต์นำขยะมาตั้งหน้าร้าน
แต่ป้ายกก็ไม่แคร์ไม่ยอมทิ้งลงในถังขยะด้วย
ตัวคนโพสต์ก็คือคุณหยกเจ้าของร้านสกรีนเสื้อนะคะ
จะเอาถังมาตั้งไว้แล้วเผื่อป้าหยกจะทิ้งนะ
หยกทิ้งในถังนี้นะ แต่ป้าหยกไม่ยอมทิ้ง ไม่
ไม่ค่ะทีนี้คุณพวงทองธนันพงศ์บอกว่า

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชินและชินกับนิสัยของป้าหยก
หยกอะอันนี้คุณพวงทองพูดนะ
หยกเป็นคนไม่มีน้ำใจสร้างปัญหาแบบวนลูป
ป้ายกยังกลับเป็นฝ่ายร้องเรียนคนอื่นอีกว่า
คนอื่นเนี่ยเอารถมาจอดหน้าบ้านทำตัวเหมือนว่าป้าหยกเป็นคนเดือดร้อน
ซะงั้นนี่ให้ข้อมูลกับเราแล้วก็ทิ้งท้ายด้วย
ซะงั้นนะคะคือลักษณะตั้งคำถามนะคะ
นอมป้านอมป้านอมเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่า
หยกมักจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเรื่องขยะเป็นประจำนะคะ
มักเอาขยะไปโปรยหน้าบ้านคนอื่น
หลอกผู้รับเหมาก่อสร้างมาทำบ้านแล้วก็ไม่จ่ายเงินกว่าสิบเจ้า
แสบกว่านั้นคือหลอกตำรวจให้หาช่างมาทำประตูบ้าน
แต่สุดท้ายไม่จ่ายเงินเพื่อนบ้านเล่าแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวพยายามสอบถามข้อมูลอีกด้านจากป้าหยกด้วย
โดยไปที่บ้านอีกหลังของคุณป้าในชุมชนรวมน้ำใจซอยไตรสามัคคี
แต่ปรากฏว่าไม่พบตัวคุณป้านะคะ
คุณป้าค่ะดูข่าวเราอยู่ไหม
เราฟังเหตุผลจากคุณป้าอยู่นะคะ
แต่มุมของชาวบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกมาแบบนั้นนะคะ
เพราะครั้งก่อนคุณป้าก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะ
ป้าบอกป้าก็มีเหตุผลของป้าเหมือนกัน